ถอนหายใจหน่อยไม่ได้เหรอ มาเดินคุณถอนหายใจ

ผลงานชิ้นนี้ต้องจาลึกไว้ในประวัติศาสตร์ผมตายไปเนี่ยคุณไม่ต้องห่วง
ก็ผมก็จะมีคนอื่นมาปั้น เพราะว่าเราอยู่ภาคประชาชน
เราต้องทำให้แข็งแกร่งใช่ไหมที่ผมพูดเรื่องปปงแล้วออกใช่ไหมที่ผมพูดเรื่องปปสแล้วออก
เราจะต้องมีความแข็งแกร่งเพื่อให้สังคมเนี่ยสามารถรู้ทัน
อย่างนี้ผมมีข้อเสนอให้ท่านพบชนคนนี้หลังจากที่ผมเปิดเผย
เรื่องนี้ไปแล้วผมก็วิ่งมาที่ไทยรัฐนะครับเพราะผมรักไทยรัฐ
คุณจะเจอได้ว่าจิ้งหลิงเนี่ยจบเพราะจิ้งหลิงเนี่ยมีเส้นเงิน
แปด ไปโป้งโป้งเสร็จแล้วก็ไปจีนสองคนมีการโอนเงินกันไปโอนเงินตามจำนวนเงินตามนี้เสร็จแล้วก็โอนเข้ามาที่บุคคลที่
สิทธิพงศ์ผมมีคำถามว่าคุณสอบไอ้สิทธิพงศ์หรือยังยัง
ไม่รู้ตอนนี้คุณไปเจอสิทธิพงศ์หรือยังยังอีกอะ
ผมถามว่าไอ้สิทธิพงศ์โอนเงินให้ตู้ห่าวซึ่งเป็นบริษัทโมเดิร์นเจม
ผมก็ยกตัวอย่างให้คุณท่านผู้ชมเห็นว่าโมเดิร์นเจมส์ชื่อใคร
ตู้ฮาวหรือชื่อชื่อไทยคือชัยนัทกรชยานนท์ถือหุ้นเท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมียถือเท่าไหร่สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
รายชื่อผู้ถือหุ้นบริษัทโมเดิร์นเจมอินเตอร์เนชั่นแนลซึ่งมีการโอนเงินเข้า
บริษัทโมเดิร์นเจมส์อินเตอร์เนชั่นแนลก็กลายเป็นว่าโอนเงินให้ตู้ห่าว
ดังนั้นตู้ห่าวเนี่ยเข้ากระบวนการฟอกเงินอย่างชัดเจนที่สุดผมมีผมมี
ออปชั่นให้พบชนคนนี้เลือกพลตำรวจโททิติแสงสว่าง
ผมกำลังจะถามอยู่เลยว่า คุณชูวิทย์จะไม่จะไม่ถามท่านผบ.
ชนหน่อยหรือว่ามันจริงหรือไม่จริงอย่างที่ลูกน้องของพบชน.
ผมผมวันนั้นผมคุยกันแล้วเขาไม่มาเอง ก็วันนั้นผม
คุณก็เห็นผมไปนั่งกินข้าวกับพบตรรองพบตรสองคน
แต่เขามาดเยอะเขาไม่มาก็ช่างเขา
แล้วณวันนี้ณวันนี้เนี่ยถ้าพบชนฟังอยู่จะให้พบชน ทำอะไรใช่ไหม
คือลาออกนางลาออกไปเลย
ลาออกจากอะไรลาออกจากพบชนหรือลาออกจากตำรวจ

ประธานกรรมการปปงเหรอนะออก

ไม่ออกเนี่ยคุณก็ควรจะออกจากบชน นะ
คุณเลือกเอาเลยคุณไปอยู่ที่ภาคใต้ไหมนะไปอยู่ทั้งสามจังหวัดภาคใต้เลย
ไปปราบโจรเพราะคุณชอบฉายเดี่ยววันแมนโชว์อยู่แล้ว
ลูกน้องคุณไม่ต้องพึ่ง ไม่ออกจากบชนนะ
หัวหน้าพนักงานสอบสวนเพราะการที่คุณเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ทำให้คดีรูปคดีออกมาอย่างนี้โดยคุณไม่ใช้พยานหลักฐานในการออกข้อหาที่
เป็นข้อเท็จจริงในการตั้งนอมินีตั้งข้อหาฟอกเงินคุณไม่ทำ
ถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้ก็ตายอยู่ดีสงครามนี้เจ๊ง

เมื่อเป็นม้าป่วยก็ต้องเปลี่ยนจำเป็นต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ทีนี้จะเปลี่ยนเป็นใครใครก็ได้ใครก็ได้

คิดว่าใครก็ได้ที่เขารู้เห็นอย่างนี้ตำรวจที่ไหนเอางี้ดีกว่า

อย่างนี้มึงเข้าข้อหาฟอกเงินด้วยป่ะ
คุณชูวิทย์ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
การแจ้งข้อหาฟอกเงินมันไม่เกิดขึ้น
ไม่มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของตู้ห่าวทั้งหมด
ว่าจะโยงไปถึงใครถึงใครถึงใครถึงใครเนี่ย
เท่ากับว่าสิ่งที่คุณชุวิตทำมาเนี่ย พังหมด
พังไม่ใช่เป็นเพราะผมพังนะไอ้ผมไม่เสียหาย
ผมเป็นประชาชนผมเสียหายตัวผมว่าไม่เสีย
แต่ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยจะเสียหาย
ผู้ที่ทำงานสุจริตและเห็นว่าจีนเนรคุณเนี่ย
เอาสัญชาติไทยให้มันแล้วมันเอามายามาขายแล้วมาฟอกนะครับฟอกผ่านโมเดิร์นเจมฟอกผ่านดีวาลักษ์และออกมาเป็นเงินขาว
ผมทำมาจริงนะผมจะไปทำมาหากินสู้มันได้ยังไงผมสู้มันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเล่นอย่างนี้
ดังนั้นเราต้องเข้าใจว่าประชาชนต้องเข้มแข็งสังคมต้องคัดเอาคนเลวออกไป
อย่าไปเอาคนแล้วเป็นคนเลวที่เราอุตส่าห์ให้มันมาอยู่เพิ่งร้อนเพิ่งหนาวเพิ่งเย็น เขามาอยู่บ้านเรากี่ปี
มาอยู่บ้านเราก็มันอยู่บ้านเราสิบกว่าปี อ่าสิบห้าปีสิบห้าปีเสร็จแล้วมันเปลี่ยนสัญชาติตอนปีห้าเจ็ด สิบห้าปี
ทั้งที่ยังมีคดีอยู่แล้วมันเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทยได้และถามจริงว่ามันกระทำการแบบนี้ได้
คุณจะเลี้ยงมันไว้เหรอคือบ้านคุณจะเลี้ยงมันไว้เหรอ ผมฟังจากคุณชูวิทย์เนี่ยนั่นเท่ากับว่า

สามารถที่จะมีอิทธิพล มี power ใน ระบบ ในระบบราชการไทยถึงขั้นที่ว่าแจ้งข้ทำได้ไง ถูกไหม อ่า นั่นอะ อ่านั่นอะ อ่าอ่านั่นอะ
เอาละการที่คุณเห็นว่าตู้ห่าวมีคนเดียวแต่เบื้องหลังตู้ห่าวเนี่ยเต็มไปหมดฮะ
ทั้งนักการเมืองทั้งอดีตตำรวจทั้งใครต่อใครซึ่งบุคคลต่างๆเหล่านี้
ไม่อยากจะให้ตู้เห่าเนี่ยมันเปิดปากพูดถ้าไอ้ตู้ห่าวโดนแล้วก็เกิดมีแบบอเมริกา
เฮ้ยตู้ห่าวมึงสารภาพมานะว่ามีใครร่วมด้วยแล้วเดี๋ยวกูลดโทษให้มึงไอ้ตู้ห่าวพูดแน่
แต่ทุกวันนี้ตู้หาวยอมปิดปากเพราะอะไรเพราะมีกระบวนการช่วยเหลือตู้ฮาว
ไอ้ตู้ห่าวมึงไม่ต้องห่วงนะมึงนิ่งไว้เดี๋ยวมึงก็ได้ออกมาแล้ว
เพราะมันไม่มีหลักฐานผัวพันถึงมึงกูตัดพยานหลักฐานเอกสารเกลี้ยงแล้ว
และถ้าไม่แจ้งฟอกเงินมันก็ตรวจโดยระบบไม่ได้
มันตรวจได้ยังไงก็คุณไปแจ้งฟอกเงินนอมินีมันก็ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินได้หรือเปล่า
ตัวแทนต่างมันก็ ไปฟังพยานเป็นพยานแล้วก็ไปฟังที่ตำรวจต้องการอะไร
ออกนอกห้องมันก็โทรศัพท์เอาอันนี้ย้ายอันนี้เปลี่ยนที
ดังนั้นเมื่อตู้ห่าวรอดจากคดียาเสพติดซึ่งเป็นคดีหนักรอดไป
คดีที่ต้องพ่วงมาคือคดีฟอกเงินไม่มี ตู้ห่าวก็ต้องเป็นบุคคลอิสระ อืม
เป็นเขาเรียกว่าฝรั่งเขาเรียกฟรีแมนคือสามารถไปไหนก็ได้แล้วนะครับ
เพราะว่าไม่มีคดีฟอกเงินตามมาแต่ถ้ามีคดีฟอกเงินตามมา
ก็ต้องชี้แจงอีกว่าเออเฮ้ยมึงโอนนี่โอนนั่นโอนนู่นไปเนี่ยมึงไปไหนวะ
โอนไปด้วยอะไรเหตุผลไหนเอาเงินที่ไหนมา
ระยะเวลาสิบปีเนี่ยห้าหกพันล้านเนี่ยเอาที่ไหนมา
แล้วไปดำเนินคดีกับคนที่รับเงินต่อจากเขา ต่ออีก เออ ใช่และการ
โอนครั้งหนึ่งก็ ข้อหาหนึ่งกรรมหนึ่ง โอนสามครั้งก็สามกรรมก็โดนเพียบเลยเพราะว่าแม้จะกรรมน้อย
แล้วลงโทษสองปีหนึ่งถึงห้าปีแต่ว่าถ้าสารตัดมาเนี่ย
เอาแค่กรรมละปีก็พอมึงโดนไปพันพันพัน transaction
การโอนเงินพันครั้งมึงก็โดนพันพันกรัมก็โดนพันปีแล้ว
แสดงว่าในขบวนการของตู้ห่าวนะณขณะนี้เนี่ยจากตู้ห่าวแล้วเนี่ย
ยังไม่มีสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลยครับตอนนี้มีไอ้ตู้ห่าวคนเดียวแต่คุณเห็นตรงนี้ไหมครับ
เป็นเส้นเงินที่เลยนี่ไปที่ผมยังไม่ได้เอามาโชว์เห็นไหมเส้นเงินที่ไปอืม
ไอ้ตัวเนี้ย ถามว่าไปถึงใคร เออถามว่าคนนี้อ่าตรงเนี้ย
พบบัญชีในตู้เซฟเนี่ยพันไปถึงใครผมยังไม่ได้เอามาให้ดู
เพราะว่านี่เป็นแค่ภาคแรก ถ้าเขาตรวจจริงก็ถึง ถึงหมดนะครับ
มันเป็นเส้นเงินไงเขาเรียกว่าเส้นเงิน รู้หมดเลยว่าใครเป็นใครอะไร
ถูกต้องถูกต้องนี่คือข้อดีของการตรวจกระบวนการเส้นการเงิน
หรือเรียกสั้นว่าเส้นเงินแต่การที่คุณจะตรวจอย่างนี้ได้
ตรวจไปเพราะอะไรล่ะครับคุณคุณภาคภูมิคุณตรวจแล้วคุณไม่ตั้งข้อหา
คุณตรวจแล้วคุณไม่ตั้งข้อหาคุณจะตรวจไปทำไม
คิดว่าการออกมาเปิดเผยตรงนี้เนี่ยของคุณชูวิทย์เนี่ย
รวมทั้งพรุ่งนี้จะไปอายการสูงสุดเอาเอาหลักฐานตรงนี้ไปให้เนี่ย
จะทำให้ตู้ห่าวถูกแจ้งเขาหาฟอกเงินไหม
คือยังไงก็ต้องแจ้ง ไม่แจ้งวันนี้วันหน้าก็ต้องแจ้ง
แต่การที่ไม่แจ้งวันนี้เนี่ยไปแจ้งวันหน้าทำให้เขามีอะไรครับ
มีเวลามากขึ้น การมีเวลามากขึ้นหมายถึงอะไรครับคุณภาคภูมิ
หมายถึงการไปทำลายเอกสารหลักฐานหรือยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินได้
อย่างน้อยก็ตั้งแต่วันที่เขามามอบตัว คดียา เสพติด ซึ่งมันผ่านมาไม่รู้ กี่วันแล้วคุณเห็นเออนั่นแหละ อ่านั่นแหละมานั่นแหละนั่น
คุณคิดดูแล้วกันคุณคิดดูแล้วกันเงินสดคุณเคยเจอไหมล่ะ
เงินสดคุณไม่เคยเจอเลยนะบัญชีเหลืออยู่แสนเดียว
คุณคิดว่าคนทำงานอย่างนี้ได้มีบัญชีอยู่แสนเดียวเหรอ
นี่คือกระบวนการที่ช่วยเหลือตู้เห่าให้ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินให้เวลา
คุณชุวิต มันคงไม่จบง่ายวันหน้าผมต้องเชิญมาใหม่นะ
ไม่มีปัญหาผมกับคุณภาคภูมิชอบกันไทยรัฐก็ชอบกันอยู่แล้ว
ดังนั้นวันนี้ผมเอาชุดนี้มาเปิดเผยให้คุณฟังเพื่อให้เห็นข้อเท็จจริง
ให้ประชาชนได้รับทราบนะได้รับทราบความเคลื่อนไหวแล้วก็ได้รู้ว่าใครเป็นใคร
ถ้าเกิดเป็นฝีมือระดับหัวหน้าพนักงานสอบสวนเป็นผบชนอย่างนี้
ไปเลยหรือไม่ก็ไปจุดทูปสามดอกที่สนามหลวงไปจุดทูปไว้เลยว่าไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง

ท่านผู้ชมบอกอยากให้ถามถึงบุคคลบางคนคุณชูวิทย์บอกไม่อยากพูดถึงนะครับ

ไม่ต้องถามหรอกครับเพราะว่า ตรงนี้เราทำงานเพื่อเพื่อประชาชนอยู่นะครับ
แมลงหวีแมลงวันผมไม่กลัวหรอกครับไอ้พวกนั้นหลังพิงบาร์พิงบ่อน
ผมมาหลังผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไป